เราเตรียมชุดไป เพื่อเดินพรมแดง ไม่ผิดหวัง

ช่องสามไปช่อง สาม คืออย่างที่บอกตอนตั้งแต่ แรกว่า
มันเกินฝันมากๆ แล้วก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆของใหม่
เห็นได้เจอคนดังๆได้พูดคุยอะไรกับเขาด้วยอ่าเป็นยังไง บ้าง ใช่ ค่ะก็ได้ได้ได้เจอได้พูดคุยค่ะก็โซนโซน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
เรามาก มีคนจำเราได้บ้างไหมไหนน้องใหม่ เออ

กำลังใจให้ ใหม่พอมาที่ เรื่องชุด พอมาที่เรื่องชุดอะไร กระแส ใหม่
กลายเป็นดราม่านิดนึงกับ อะเรื่องชุดกับพี่หมูค่ะอะไรยังไงคะอาซาว่า เอ่อค่ะ ก็อันนี้ขอแจ้งในในส่วนของใหม่นะคะ
แล้วก็ส่งข้อความไป แต่ก็ไม่ ไม่ได้ รับสายนะคะแล้วก็ไม่ ได้ตอบอะไรกลับมาลางบอกว่า เออ ว่า มันจะ มันทำให้มี สิ่ง
ดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่า ข้อมูลที่

จากที่หลาย ๆ คนเขียนกันก็น่าจะเป็น เรื่อง อ่า
ของการแท็กรูปค่ะ ซึ่งอัน อืม

แล้วก็พอเสร็จงานช่วงช่วงเย็นไปเนี่ยนะคะ
ก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ลงรูปอาซาว่าอีกรูปรูป

ถ้าคนที่ไปคือจะรู้ว่ามันค่อนข้างที่จะเร่งรีบอะค่ะแล้วใหม่
คือต้องอย่างที่บอกต้องกราบขอโทษจ
แต่ว่าพี่เขาน้อยใจใช่ไหมครับเขาถึงแบบทำแบบ คือทาง
ทางใหม่ใหม่ยังไม่ได้อย่างอย่างที่บอกค่ะโทรไปแล้วยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมา
ก็จะเป็นทางลูกค้าที่คุยค่ะ
ใช่ แต่จริงกระแสแค่ แป๊บเดียวเองมันก็มีเหมือนแบบดีไซเนอร์มาแบบร่วม โจมตี เราเยอะอืม แต่กับ อืมรวม โจมตี
รวมถึงดาราอะไรเงี้ยก็มาแบบโจมตีเราเยอะ

ถ้าเป็นทางออกมาจากทางดีไซเนอร์เองอันเนี้ยค่ะใหม่ก็พร้อมที่จะเข้าไปคุย
นะคะ แต่ว่าเหมือน เหมือนเขียนกันมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทางเราไม่มีอย่างนั้นแน่นอนนะคะ
ก็ถามว่าการไปครั้งนี้เนี่ยเราอยากใส่ชุดแบรนด์ไหน ซึ่งเป็นแบรนด์นอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทาง Magnum เนี่ยก็มี connection อย่างปีที่เคย launch
Frozen ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทางเราเองเป็นคนเสนอว่าเราอยากจะใส่ชุดแบรนด์ไทยแล้วก็
คนไทยไปกับเราในครั้งนี้นะคะ

กระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆค่ะ

ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าคนในวงการมันมันต้องมันค่อนข้างเล็กมันต้องเจอกันอยู่แล้วค่ะ อย่างล่าสุดที่
ว่าลงรูป แล้วเออลงรูปเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รูป เห็นแล้วค่ะใหม่ยังเข้าไปขอบคุณพี่หมูอยู่เลย

มันสบายใจขึ้นไหมคะสบายใจขึ้นไหมที่เขาแบบว่า
บายใจขึ้นค่ะ รู้สึกดีค่ะ

เพราะเห็นว่ามีคุณหญิงต้นกับอ่าคุณดาวไปเคลียร์ให้ใช่ไหมคะเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของเอ่อตัว ตัวแบรนด์ค่ะ แล้วก็ตัวพี่ฟอร์ด
ก็ตั้งแต่เรื่องชุดเนี่ยนะคะ เรื่องการดิวชุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ใหม่ไม่ได้เป็นคนดิวเองค่ะตั้งแต่ตั้งแต่แรกจนทุกวันนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เราไม่ได้เคลียร์เองเพราะเขาไม่รับ อืม
เพราะว่า อา จ๋า แต่ก็ปิด อืม อะ เหมือนช่วงนี้ทำอะไรอะไรก็ผิดไปหมดเลย เนาะ

แต่หนูก็ต้องขอ ต้องหยุดหายใจใช่ไหมคะ
หายใจก็ผิดช่วง นี้ทำอะไรก็ผิดอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่ ยังไงบ้าง ยังไงบ้างต้องขอ
อย่างที่บอกค่ะต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ยังรอฟังจากใหม่อยู่
ที่ยังไม่ตัดสินใหม่ไปโดย โดยคำพูดของของใครก็ไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องขอบคุณพี่ๆสื่อที่มาถามใหม่ด้วย
ให้ใหม่ได้พูดในส่วนของใหม่อะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกใหม่
ใหม่ไม่ได้ทำเขาเรียกว่า ใหม่ไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรงหรือไม่ได้ไปทำอะไรผิดกฎหมาย
แล้วเรารู้สึกไงบ้างที่แบบดาราหลาย
แบบว่าเรามาแบนเราอะไรเงี้ยหลังจากแบบเกิดเรื่อง

มันจะมีแบบในกระแส อะไรเงี้ยเออ ดาราหลายๆคนที่ ค่อน

มาเต็มเลยค่ะ ไว้ที่หน้าเราอย่างเงี้ยได้เห็นไหม ไม่ได้เห็นเลยค่ะ

รู้สึกไงคะตั้งแต่เออเพจแอนตี้ แบบขึ้นมาเยอะมาก มีเพจ แอนตี้ เออยังไม่
ยังไม่ได้เห็นเลยค่ะยังไม่ได้เข้าไปดูค่ะ
อย่างที่บอกค่ะถ้าสมมติจิตใจเราเข้มแข็งแล้วเราถึงจะเข้าไปดูได้
แต่ถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่เข้มแข็งพอ
เราเราก็ทำงานของเราไปอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งใจทำงานของเราดีกว่า
เหมือนเหมือนครั้งหน้าถ้าจะมีไปคานเราจะไปไหมเหมือนว่าครั้งนี้เราไปแล้วเหมือนแบบโดน
เพราะมันเป็นเรื่องของส่วนของงานของเราที่เราจะต้องรับผิดชอบ
อืมอาจจะบอกอะไรนะคนที่อื่น anti เราเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ใหม่ แล้วอย่างที่ล่าสุดกัจจังเขามาโพสต์อะคนก็โยงว่าต้องเป็นเรื่องเราแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็
เรื่องนี้ขออนุญาต มีโอกาสได้เห็น ยังไม่ได้เห็นอย่าง
ราวที่เกิดขึ้นต่างๆนานาในอนาคตกลัวว่าเราจะทำงาน

คะ ออกมาขุดเรื่องเราที่ผ่านมาว่าแบบใครไม่เจออย่างเขาไม่รู้ หลายๆ เหตุการณ์

สวยทำอะไรก็ถูก ผ่านไปเอกผ่านเอก ขออนุญาตผ่าน ไม่คะ ใหม่คะใหม่ สาว ขอบคุณค่ะแต่แต่
คือเป็นปีที่หนักของเราด้วยนะ ใหม่เจอข่าวอย่างนี้มีถึงขั้นแบบน้ำตาซึม

กับ ข่าวต่างๆค่ะเพราะว่า เหมือนพอพออย่างที่บอกค่ะพอมันไม่ใช่ความจริง
แล้วเราก็จะไม่ค่อยเสียใจอะไรกับมันมาก แต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจ
เราเป็นเป้าโจมตีจากทุกทางเลย
เหนื่อยไหมคะไหวไหมจุดนี้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบเข้าใจ
ทำให้เราเก่งขึ้นไหมคะพี่หน่อยกระแสข่าว

Strong. ไม่มีเสียน้ำตา มีร้องไห้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะมันหลายเรื่องมาก
กับข่าวต่างๆยังไม่มีเลยค่ะ

เราเข้มแข็ง เราเข้มแข็งพอที่แบบที่จะ ผ่านไป ได้เลย strong อะไรเงี้ย ให้กำลัง เรียกว่าเรา strong ฮะ
ใจกันยังไงพี่ ก้าวก็โดนเยอะเราก็โดนอะไรเงี้ยเรา ค่ะ
ให้กำลังใจเป็นยังไงบ้างคะ จับมือกันไว้ จับมือกันไว้ จับมือกันไว้แน่น ใช่
ค่ะเราต้องคือ ขอบคุณ
นะคะขอบคุณทั้งทุกคนที่ติดตามแล้วก็แฟนคลับ

เข้ามาเครียดขนาดไหน

มีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดูและดูแลอยู่

เครียด ยังไง เครียด ขนาดไหนเครียดขนาดไหนเหรอคะ เอาเครียดขนาดไหน

ที่ไม่ใช่เรื่องจริงอย่างนี้ค่ะเราก็จะรู้สึกไม่เครียดกับมันมาก
แต่ถามว่ามีน้อยใจบ้างไหมก็มีบ้างที่บางที
คนอาจจะฟังคำคนอื่นก่อนเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่อยากให้คนอื่นฟังคำคนอื่นแล้วไม่ตีความเราในแบบผิดๆเนาะ
ใช่ค่ะใช่ อะ อะอะ ชุดอะ ค่ะ ชุดพี่ หมูอะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่จ๋าขอย้อนกลับไป ถามเรื่อง ชุดนิดนึงมันมีข่าวว่าเหมือนเรากับพี่

แสดงว่ามัน ก็มี การปรับ มีการแก้อะไรอย่างงี้จริงซึ่งก็ในการไปปลายปี
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เป็นข่าว
ไม่ค่ะอย่างที่เป็นข่าวอาจจะอาจจะผ่านคนพูดเยอะไปหน่อยอาจจะบวกเพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดใช่ไหมคะ ใช่
ใช่ หลังจากนี้ก็จะต้องทำให้ถูกกฎระเบียบแท็ก ทุกครั้ง อะไรอย่างนี้ ต้องแท็ก ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้หลายคนมีมีคนมาบอกว่าเรื่องการให้เครดิตมันก็กลายเป็นเรื่องปัญหาสังคมไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วตอนนี้
ใช่ ก็อย่างที่ใหม่แจ้งไว้ตั้งแต่แรก
เพราะว่ามันก็เป็นแบรนด์ไทยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกแล้ว
ว่าเราอยากจะเอาคนไทยไปกับเราด้วยค่ะ